ที่สมุทรปราการนะครับทุกผู้ชมครับมีคุณลุงท่านหนึ่งอายุห้า
ล่าสุดไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอบอกว่าต้องฟอกไตล้างไต
ก็เจาะสายยางไว้ให้ค่ะอยู่ดีแกหนีออกจากโรงพยาบาล
กลับมาที่บ้าน ทั้งทั้งที่ยังมีสายยางอยู่นะ
ยังเจาะสายล้างไตอยู่เลยเหรอคะ?

พี่น้องก็แบบเอ๊ะเกิดอะไรยังไงขึ้น

เสียชีวิตอยู่คาห้องน้ำที่บ้านอย่างนี้

เป็นบ้านพักในซอยตรากบนะครับที่ตะบนท้ายใหม่
สมุทรปราการผู้ตายชื่อ
เฉลิมแสงสุริอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
ประตูทางเข้าห้องน้ำที่ชั้นล่างของบ้านบ้านสองชั้นนะครับ ลุงเฉลิมเนี่ย
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงประตูทางเข้าห้องน้ำมีสายยางสีขาวที่เอาไว้ต่อ
สายยางฟอกไตอะยังติดอยู่ที่เส้นเลือดข้างซอกคอฮะ นี่ฮะ ค่ะ
อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเลือดนี่เต็มเลยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
สักชั่วโมงกว่า ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจพิสูจน์ศพ ค่ะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างอื่นนะครับน้องเขยของลุงเฉลิมบอกว่า
เฉลิมแกมีโรคประจำตัวหลายอย่างเบาหวานด้วยความดันด้วย
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเพิ่งไปโรงพยาบาลสมุทรปราการ
ไปตามหมอนัด ก่อนจะไปยังไม่มีสายยางติดอยู่ที่ตัวนะ
พอกลับมาที่บ้านช่วงบ่ายมีสายยางโผล่ออกมาจากเส้นเลือด
ปากแผลไว้ด้วย ลุงเฉลิมบอกว่าอ๋อหมอบอกว่า
เอาไว้ต่อฟอกไต อ่านี่นะฮะ พอช่วงเย็น ค่ะ
ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาโทรมาหาญาติผู้ตาย
เขาโทรมาหาญาติคุณเฉลิมบอกเอ๊ะคุณเฉลิมหายตัวออกจากโรงพยาบาลไปเนี่ย
หายไปไหนไม่รู้ หลานเขาก็โทรมาหาน้องเขยบอกช่วยไปดูลุงที่ห้องให้หน่อยสิ
โรงพยาบาลเขาโทรมาตามเขาบอกว่าหนีออกมาจากโรงพยาบาลหรือเปล่า
หายไปไหนไม่รู้ พอมาดูที่บ้านพบว่านอนเสียชีวิตจมกองเลือดแล้วฮะ
คือเลือดเนี่ยไหลทะลักออกมาทางสายยางเนี่ยเยอะเลย
หมอให้อยู่โรงพยาบาลเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่

เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ตายพอมาโรงพยาบาลแล้ว
หมอบอกต้องฟอกไตล้างไตต้องเสียบสายยางอะไร
เอาไว้พวกนี้นะฮะอาจจะเครียด
หรืออาจจะคิดถึงบ้านหรืออาจจะกังวล
ก็เลยหนีกลับบ้านแต่มันมีท่ออะไรพวกนี้อยู่ไง
ที่หมอเขาเตรียมช่วยเหลืออยู่นะครับพอกลับมาที่
เลือดคงไหลออกเยอะ คงจะทำแผลเองเพราะมีนี่ฮะพวกแอลกอฮอล์มีผ้าซับเลือด เนี่ยเอาแอลกอฮอล์มาล้างเอาผ้ามาซับ
แต่สุดท้ายเลือดออกเยอะมากเสียเลือดมาก
ก็เลยเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
ขณะเดียวกันนะครับเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้คุยกับน้องสาวของลุงเฉลิม
น้องสาวบอกว่าผู้ตายไม่มีครอบครัวนะครับ
ป่วยมานานแล้วป่วยหลายโรค
ยืนยันว่าไม่ใช่ฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน
เพราะไปหาหมอตามนัดตลอด
ตอนนี้ครอบครัวรับศพไปไว้ที่วัดกลางวรวิหารที่สมุทรปราการนะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่นี่
คือน้องสาวของลุงเฉลิมเนี่ยบอกกับ คุณพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
บอกว่าช่วงบ่ายวันนี้หมอยังโทรมาหาอยู่เลยนะ
หมอบอกว่าเสียใจ รักษาลุงเฉลิมมานานผูกพันกันเหมือนญาติ
วันเกิดเหตุที่ไปหาหมอจัดการท่อสายยางทำแผลให้ทุกอย่างไว้เป็นอย่างดี
บอกลุงว่า ให้กลับไปที่พักนะ
เพราะเดี๋ยวโรงพยาบาลเนี่ยผู้ป่วยโควิดเยอะเกรงจะติดโควิด
ลุงร่างกายอ่อนแอด้วยมีแผลที่ต่อท่อล้างไตเอาไว้ด้วย

แล้วก็ตอนเย็นเขาก็เลยโทรมาเอ้ามึงโทรมาหาทำไมเนี่ย โทรมาหากูทำไมเขาเลยบอกว่า เขาก็หมอเขาโทรตามหามึงไม่เจอแล้วมึงไปอยู่ไหนก็กูก็นอนอยู่โรงพยาบาลกูไม่ได้ไปไหนหมอก็รักษากูอยู่นี่ค่ะแล้วก็พอกลับมาแล้วก็เลยถามว่าตกลงแล้วตอนเนี้ยมึงอยู่ที่ไหน
บอกว่าตอนนี้กูอยู่บ้านแล้วกูกลับมาบ้านแล้ว
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกันสักประมาณสองทุ่ม
หลานสะพ้ายโทรไปบอกว่าณต๊อกมาดูหน่อย
โบ้ไม่รู้เป็นไรนอนจมกองเลือดอยู่ในห้องน้ำ
คือทางครอบครัวก็เลยขอยืนยันหน่อยว่าทางพี่ชายผู้
คือผู้ตายเนี่ยไม่ได้หนีออกจากโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายอะไรด้วยคาดว่าอาจจะเสียเลือดมาก
แล้วก็วูบหมดสติไป ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลคุณหมอเตรียมตัวดูแลให้อย่างดีแล้ว ค่ะ
ช่วงที่หากันไม่เจออยู่แป๊บเดียวเนี่ยก็หากันเจออยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละ
สุดท้ายคุณหมอบอกหรือว่าเจ้าหน้าที่อาจจะบอกว่าโรงพยาบาลคนมันเยอะ
เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวตามกันมาอีกทีนึงไม่อยากให้อยู่ก็ให้มาพักรอที่บ้านก่อน